ก็คืออย่างที่เห็นสีฟ้าสีเขียวสีขาวหรือสีดำเป็นคาร์บอนอะไรเนี่ย

อาจจะมีหาซื้อได้หรือหาซื้อไม่ได้
อีกอย่างหนึ่งคือหน้ากากอนามัยแบบผ้าก็สามารถใช้ได้
แต่หน้ากากแบบผ้าอนามัยแท้ใช้ไม่ได้นะคุณ

เอาผ้าอนามัยมาประกบติดกับหน้ากากผ้าอีกชั้นหนึ่ง

พร้อมระบุข้อความบอกว่าหลายร้านค้าหลายพื้นที่
หน้ากากอนามัยยังคงขาดแคลนหาซื้อหาใช้กันไม่ได้
ใครมีวิธีหรือไอเดียอะไรบ้าง
ส่วนตามภาพพี่เขาสุดจริงรู้แล้วเหยียบไว้เลยนะ
เดี๋ยวขาดตลาดอีกเจลมันเย็นดี

ต่อมาเพจดังอย่างหมอแหลปแพนด้านักเทคนิคการแพทย์ชื่อดัง
ผ้าอนามัยไม่สามารถใช้การเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้
อีกทั้งยังมีสารเคมีที่เมื่อสูดดมเข้าไป
จะทำให้ระคายเคืองทางเดินหายใจปวดหัวและวิงเวียนได้
โดยหมอแหลปแพนด้ายังย้ำอีกนะครับว่า
อย่าซื้ออย่าทำเรียนแบบโดยเด็ดขาด
มันใช้ในส่วนอื่น อย่าเอามาใช้ในอีกส่วนหนึ่ง

เออนะครับก็มีการเตือนกัน
ส่วนอีกเรื่องที่เขามีการแชร์กันมา สองสาม วันแล้ว
กรณีผู้หญิงคนหนึ่งไปถูกเจลแอลกอฮอล์
เธอทาแขนทามือนี่แหละ
และทีนี้เธอก็เอามือไปจุดเตาทำอาหาร
และปรากฏว่าไฟมันลุกไหม้มือแล้วก็ตรงแขนจนได้รับอันตราย
พอโพสต์ออกไปหลายคนสงสัยเอ๊ะภาพจริงหรือเปล่า
ภาพเก่าหรือเปล่าจากเหตุการณ์ไหนหรือเปล่านะฮะ
ล่าสุดอาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์หรือว่าอาจารย์ออสอาจารย์ภาค
วิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอทดลอง
บีบเจลแอลกอฮอล์ใส่ช้อนจุดไฟ
แล้วจุดไฟได้จริงไหมคุณนี่จุดได้จริง
จุดไฟติดจริงและระบุข้อความว่า
ประกอบในการเกิดไฟก็คือ หนึ่ง เชื้อเพลิง
ออกซิเจนและสามประกายไฟ
แอลกอฮอลคือเชื้อเพลิงอย่างดี
เจลแอลกอฮอลเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ติดไฟได้ครับแต่ต้องมีสาร
ประกอบที่กล่าวข้างต้นคือมีเชื้อเพลิง
มีออกซิเจนและประกายไฟดังนั้นการใช้แอลกอฮอล์
ต้องไม่อยู่ใกล้เปลวไฟหรือว่าแหล่งกำเนิดประกายไฟ
เจลหรือสเปรย์แอลกอฮอลก็ตามพ่นแล้วหรือถูแล้ว
ต้องรอให้ระเหยประมาณสามสิบวินาทีถึงจะปลอดภัย
คุณจำได้ไหมเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
มีชายชาวจีนวัยสามสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นช่างเครื่องประจำโรงงาน
ที่มณฑลเจอร์เจียงเขาก็ใช้แอลกอฮอล์แบบนี้
ทำความสะอาดฆ่าเชื้อตามร่างกายใบหน้าลำคอแล้วก็มือ
แล้วก็ทีนี้คุณเขาไปอยู่ใกล้เตาที่มีความร้อนสูง
ประกายไฟลุกไหม้ตัวเขาเลย
นี่ก็เป็นข่าวใหญ่ที่จีนอย่างหนึ่งนะครับ
ก็เป็นช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เหมือนกันนะครับ

เรื่องของการจัดระเบียบในร้านอาหารต่าง
คือกรุงเทพมหานครก็ขอความร่วมมือมานะครับ
ว่าเรื่องของการขายอาหารก็ขอให้ ซื้อแล้วก็นำกลับไปที่บ้าน
อันนี้หลายคนเป็นห่วงว่าถ้าสมมุติว่าซื้อจากที่ร้าน
แล้วเอาไปรับประทานที่บ้านช่วงต่อคิวล่ะ
เพราะว่าการต่อคิวบางทีมันก็ต้องอยู่ใกล้กัน
นี่แหละฮะเขาเลยจัดไว้แบบนี้ครับ
สำหรับร้านค้าเนี่ยมารับออเดอร์ แต่โต๊ะก็ต้องห่างกัน ค่ะ
ก็ต้องนั่งห่างกัน เหมือนนั่งสอบเลยนะคุณนะ
เหมือนนั่งสอบในห้องสอบ ห้ามลอกกัน ไม่ใช่แกดแพทใช่ไหมคะ
ก็ชื่นชมมากนะครับเพราะว่ามีการตั้งโต๊ะ
ส่วนผู้ที่รับบริการผู้ที่ให้บริการ
ส่งอาหารต่างนี่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ

ผมอ่านที่บ้านได้ไหมแล้วคุณก็อ่านที่นี่